หอม
มัวเป่ากระถามหาลัย
แฟนผมมีรักใหม่สิ่งสดใส แสนเศร้า
มัวหลงเชื่ออาจารย์คิดว่าท่านช่วยเรา
ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา
เอาล่ะเราก็สังเกตเห็นน้องลิฟต์เวลาร้องในมือหนึ่งกำไมค์ไว้อีกมือต้องกุม

ท้องไว้ด้วยหรอ มันเป็นนิสัยของผมมาตั้งนานแล้ว มันเป็นนิสัยไม่
ไม่ได้เจ็บปวดอะไรใช่ไหม ก็คือเป็น ไม่ครับ
ท่าอ๋อเป็นท่า ท่าแบบ ท่าเขา แหมเราก็นึกว่าปวดท้อง

ผมฝึกมาเพื่อที่นี่ครับผม
ตอนที่ลิฟต์ร้องพี่เป๊กนั่งมองลิฟต์อยู่ข้างล่าง
ลิฟต์สู้มากเลยกับเพลงแรก
สู้ทั้งโรคที่เราเป็นอยู่

แล้วก็สู้กับความตื่นเต้นด้วย
เพราะว่าอยากได้สตังค์ไปแบ่งเบาภาระคุณแม่ใช่ไหม

การแบ่งวักหายใจเนี่ยจะมีปัญหานิดหนึ่ง
เหมือนร้องแล้วมันจะจุดขาดนิดหนึ่ง

แค่พูดการจัดเรียงออกมาเป็นรูปประโยคยังยากเลยนะคะ
นี่ร้องเพลงนะคะต้องใช้ความจำและใช้การเรียงประโยค

เนื่องด้วยสิ่งที่เขาเป็นอยู่นะคะ
งั้นต้องมาดูกันว่าเพลงแรกนี้ค่ะจะเป็นยังไง

พร้อมนะครับลิฟต์ ค่ะลิฟต์
เพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
นักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วของเราน้องลิฟต์นะครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
น้องฤทธิ์ ร้อง
ได้ครับ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ดีใจนะลิฟต์ นะฮะเห็น
เห็นอาการก็รู้เลยว่าดีใจมาก
ใจมากดีใจทะลุยาที่กินแบบว่าเพื่อควบคุมมาเลยเมื่อกี้
นี่ถ้าเราไม่ได้กินยามาป่านี่กระโดดถึงหลอดไฟแล้ว

เพราะว่าฝึกมาหนักจริง
กินยามาเพื่อประคองสติให้อยู่ตรงนี้จริง

เพราะว่าค่าใช้จ่ายของตัวเองในแต่ละเดือน
ที่แม่จะต้องแบกไว้มันเยอะจริง

จากบทเพลงของคุณยอดรักสลักใจนะครับ
เพลงชื่อว่าคาถามหานิยม
เห็นคุณแม่บอกในภาพชีวิตเนี่ย
เฉพาะค่ายาของน้องลิฟต์เนี่ย
เดือนหนึ่งก็หกพันแล้วใช่ไหมครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือค่ายาเราได้เราได้ฟรีแล้วค่ะ
เพราะว่าเป็นใช้บัตรเด็กพิการ
ตรงนั้นก็เลยกลายเป็นสวัสดิการที่ รักษาซึ่ง
ซึ่งเดิมทีคุณแม่ประคองค่ายาคนเดียวมาทั้งหมดกี่ปี
ก็ตั้งแต่รักษาเกือบสิบปี

นั่นคือยานอกที่เราต้องไปหาหมอนอก
ยาโรงพยาบาลจิตเวชเขาจะมียาที่ fix
สำหรับเด็กโรคจิตเวชแค่เฉพาะบางตัว
ที่เหลือต้องเป็นยายานอกหมดเลย
สิ่งที่เป๊กกำลังมองคุณแม่อยู่นี่คือ

ถ้าแม่แบบปล่อยป่าละเลยแม้แต่นิดเดียวนะคุณแม่

อาการหนักกว่านี้ไปมาก
จริงนี่คือทุ่มเททุกหยดทุกหยาดเหงื่อ

น้องอยู่ได้ยังไงถ้าไม่มีเรา
เราก็ต้องประคองให้เขาอยู่ในสังคมให้ได้
เพราะจากอาการแล้วถ้าเกิดเด็กพวกนี้ขาดยา

เขาก็จะเริ่มแบบเหมือนไม่อยากกิน
เขาจะเริ่มมามีอาการแบบเบี่ยงยาก

เราต้องจูนหลาย ๆ อย่างกับเพื่อนด้วย

คนที่มาว่าเราว่าบ้านนั่นต่างหาก

เราฟังเขาไม่ได้นี่เราต้องฟังคุณแม่
เห็นบอกว่าคุณแม่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาด้วย

ปอดน่าจะอักเสบ

คุณแม่เคยทำศัยกรรมทั้งระบบ

ตับลำไส้กระเพาะ

แต่เราไม่คิดว่าเราเป็นเพราะเราไม่ได้สูบบุหรี่
เลยทำการรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ
ก็คือผ่าทั้งตัว
แล้วก็ดึงทุกอย่างที่มันสวิงอะค่ะ

แล้วตอนนี้อาการก็คือหมอกลัวว่า
ไอ้รอยฉีกที่เคยเย็บมันจะปริเหมือนเดิม
อย่างนี้ก็ทำงานหนักไม่ได้ใช่ไหมฮะ

รอดูว่ามันกลับมาฉีกเหมือนเดิมไหม
ถ้าฉีกเหมือนเดิมก็ก็ต้องสู้
แต่อาจจะให้ผ่าตัดอีกรอบคงไม่ไหว

คุณแม่แล้วอย่างนี้เวลาทำงาน
มันไม่เป็นอุปสรรคกับอาชีพเราเหรอคะที่ทำอยู่
ทำเป็นอุปสรรคไหมแต่ก็ต้องทน ต้องสู้
พอดีได้หัวหน้างานดีด้วย

หัวหน้าก็คอยประคับประคองทุกอย่าง

เขาก็จะเบี่ยงงานให้เราไปทำงานที่

โอ้โหบอกเลยว่าทรหดมาก
ด้วยเรื่องตัวเองด้วยเรื่องลูกด้วย
ค่าใช้จ่ายก็เยอะไปหมดเลยแล้วรายได้เดือนหนึ่ง
รายได้พนักงานโรงแรมก็เดือนหนึ่งประมาณหมื่นต้นๆ
ก็ได้อยู่ประมาณสี่ห้าพัน
แต่ถามว่าถ้าค่าใช้จ่ายทั้งหมดอะมันไม่พอ
เพราะว่าน้องเรียนหนังสือ
ค่าใช้จ่ายรายวันที่น้องต้องใช้
ไหนจะค่าค่าจิปฐะที่เราต้องรับผิดชอบใช่

มีค่ะ มีหนี้ตั้งแต่เริ่มรักษาเขารักษาตัวเอง
ทุกอย่างเยอะแต่ก็ดีว่าเจ้าหนี้เขาก็ดีอะค่ะ
เขาก็ช่วยทุกครั้งที่เวลาเรามีปัญหา
ก็ยังโชคดีคนรอบข้างดี
โชคดีที่ได้หัวหน้างานดีเพื่อนร่วมงานดีเพื่อนดี
แล้วก็ญาติพี่น้องดีก็เลยอยู่ได้จนทุกวันนี้
ลิฟ แม่เหนื่อยอะลิฟรู้ไหม

แม่ทำงานหนักเลยเพื่อครอบครัวเราลิฟรู้ไหม

ผมจะทำเพื่อแม่ทุกอย่าง

เป็นการเรียงประโยคได้สวยงามอย่างไม่น่าเชื่อนะคะคุณแม่
แต่ตอนนี้มีสิ่งหนึ่งที่ทำได้ดี

นั่นก็คือตั้งใจร้องเพลงให้ได้มากที่สุด
จะได้ผ่อนภาระของคุณแม่ไป

เพลงที่สองครับเพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
อินโทรเพลงที่สอง มาเลยครับ
รู้จักไหมเอ่ย อืมรู้จักครับ แต่ ทำไมถึงแต่อะ เนื้อเพลงมันเป็นยังไง เนื้อเพลงครับ
ครับ มันยากเหรอ น่าจะยากครับ น่าจะยากใช่ไหมอ่างั้น
หายใจก่อนหายใจก่อนไม่เป็นไรนะครับ
น้องลิฟต์รายการของเราก็ได้เตรียมการแก้ปัญหาไว้แล้วในก
ก็ได้ถ้าเกิดมันเปิดมาแล้วมันยังช่วยไม่ได้ก็เปิดไปเรื่อย

สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นถ้าหยุด รับหนึ่งหมื่น
ถ้าสู้ต่อก็มีสิทธิ์จะไปให้ถึงหกหมื่นนะครับ
แต่ถ้าร้องผิดหนึ่งหมื่นที่มีอยู่ถูกหักออกครึ่งหนึ่งเหลือห้าพันบาทนะครับ
ในเพลงที่สองนี้ลิฟต์จะสู้หรือจะหยุดครับ
และสำหรับในเพลงนี้ลิฟต์ครับตัวช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ได้ประมาณไหนร้องผิดได้หนึ่งคำพอไหมครับ ถ้าร้องผิดหนึ่งคำได้ตัวช่วยอื่นก็น่าจะได้หมด พอครับ แสดงว่าอยากได้เพื่ออุ่นใจ นะลิฟโอเค อุ่นใจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกน้องลิฟ
เลือกแผ่นไหนครับ แผ่นไหนครับ สามนะครับ หมายเลขสามครับ เรามาดูกันนะครับว่าตัวช่วยแผ่นที่สามที่ผู้แข่งขัน
เพราะเราเลือกก็คือ

ร้องผิดได้หนึ่งคำ

ขอให้ลิฟต์ได้เงินเอาไปให้คุณแม่เยอะ

สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สอง
เพลงมาครับ

เรียกพี่ ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า
ถ้าเรียกอา ลดมาห้าพัน เรียกลุงเลิกกัน ไม่ให้สักพันแน่นอน
ผมพี่ขาวเหมือนดังดอกอ้อโดนต่อมันต่อย
ขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน
เลี้ยวแรงดีไม่มีย่อย่อนแน่นอนขวัญตา
กินกล้วยน้ำว้าครึ่งหวีทุกวัน

นิน หัวใจยังหนุ่มก็ช่วยกระชุม ชะกัน
อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวัน
ท่านยมมาบาลจะให้ไปไหนก็ไป
อยากขอลองให้น้องเรียกพี่ฝืนใจเอาหน่อย
คนหนุ่มเหลือน้อยขอกำลังใจ
ถ้าเรียกลุงเรียกตาทีไร หัวใจเจ้าวาย
แทบหมดความหมายของชายชาตรี
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต